ที่หายตัวไปจากบ้านที่จังหวัดภูเก็ต
หลังจากพบตัวน้องอาการอิดโรย
ก็นำไปรักษาตัวที่โรงพยาบาล
อยู่ในการดูแลของคุณหมออย่างใกล้ชิดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
แล้วก็ถอดเครื่องช่วยหายใจแล้ว
น้องดีเจพูดคำแรกก็คือข้าวต้มกับน้ำส้ม
คือหิวอืมคือหิวนะคะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยน้องดีเจก็หลับต่อ
ซึ่งก็มีหลายๆภาคส่วนได้เดินทางไปเยี่ยมไปให้กำลังใจ
สิ่งสำคัญก็คือต้องติดตามหาความคืบหน้าว่าน้องดีเจเข้าไปอยู่ในป่าได้ยังไง
เพราะว่าไกลจากบ้านถึงห้ากิโลเมตรไม่มีทางที่น้องจะเดินไปได้เองคนเดียว
อายุแค่สามขวบเก้าเดือนเท่านั้น
ตำรวจบอกกับเราเมื่อวานนี้ที่เราสัมภาษณ์ทางโทรศัพท์ไป
บอกว่าสิ่งสำคัญเลยที่จะรู้ได้ว่าน้องดีเจหายไปได้ยังไง
ก็คือต้องคุยกับน้องดีเจ แต่ตำรวจบอกว่าเบื้องต้นล่าสุดตอนนี้ ค่ะ
พบหลักฐานพอจะรู้แล้วว่าใครเป็นคนพาตัวน้องดีเจเข้าไปในป่านะคะ
เมื่อวานนี้อย่างที่บอกว่ามีคนเข้าไปเยี่ยมหลายภาคส่วนเลยนะคะ
แล้วก็อาการของน้องก็ดีขึ้น คุณหมอดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
น้องดีเจฟื้นขึ้นมาก็หิวอย่างที่บอกก็คือขอข้าวต้มกับน้ำส้ม
นายกเหล่ากาชาดจังหวัดภูเก็ต พร้อมด้วยสมาชิกเหล่ากาชาดจังหวัดภูเก็ต
นำตุ๊กตาเป็นสุนัขตัวใหญ่สีครีมค่ะ ไปมอบให้กับน้องดีเจที่เตียงคนไข้เลยนะ

ก็ใช่มอบเงินให้ด้วยจำนวนนึงคล้ายเจ้าโจ้ เจ้าโจ้ที่เป็นสุนัขคู่ใจของน้องดีเจแล้วก็เป็นฮีโร่
จนนำเจ้าหน้าที่ไปพบน้องดีเจน้องดีเจก็เลยกอดเอาไว้เลยอยู่บนเตียงแบบนี้เลยนะคะ
ไปฟังเสียงนายกเหล่ากาชาดจังหวัดภูเก็ตกันหน่อยค่ะ
เยี่ยมเนี่ยก็รู้สึกอ่อนเพลีย แต่เมื่อกี้ได้ได้คุยกับน้องเขานะคะ น้องเขาก็รับฟังเราได้ทุกประโยคเลย แล้วก็
มีการโต้ตอบตอบคำถามได้ค่ะ แล้ววันนี้นำ

นำสิ่งใดมาเยี่ยมมาเยี่ยมกับน้อง ตุ๊กตาหมา

เจอร์ค่ะครับผม ถ้ามีฝากอะไร
ผิดปกติอะไรให้ช่วยแจ้งเราด้วยค่ะ แล้วจากนี้ไปเอ่อเรา

ตุ๊กตาก็เลยชื่อว่าเจ้าโจโจ้
ไปคล้องกับสุนัขพันทางเจ้าโจ้
ที่นำพาไปพบน้องดีเจในป่านะคะ
คุณแม่สวรรคชัยโยแม่ของน้องดีเจบอกว่า
ช่วงที่ลูกหายตัวไปได้บอกกล่าวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่บ้าน
ว่าถ้าพบตัวน้องดีเจจะกินเจ เก้าสิบเก้า วัน
จากนั้นเมื่อพบตัวน้องแต่น้องป่วยหนัก
ก็เลยไปบนบานกับศาลเจ้าปุดจ้อ
ซอยภูทรอำเภอเมืองภูเก็ตเอาไว้อีกนะคะ
ว่าถ้าน้องดีเจหายป่วยพ้นขีดอันตราย
จะบวชชีพรามเป็นเวลาเจ็ดวัน
ตอนนี้คุณแม่บอกว่ากินเจอยู่แก้บนตามที่พูดไว้
แล้วก็นายจ้างก็ให้คุณแม่ลาหยุดด้วย
มาดูแลอาการน้องดีเจให้หายดีขึ้นนะคะ
ส่วนเรื่องอื่นคุณแม่บอกว่าขอไม่พูดถึง
แต่ว่าเราต้องติดตามความคืบหน้าของคดีค่ะ
ตำรวจบอกว่าสอบปากคำบุคคลต่างไปแล้วห้าปาก
สอบปากคำแม่คุณตาคุณยาย

เพื่อเป็นแนวทางในการทำงานของทีมสืบสวน
ตอนนี้ยังคงให้น้ำหนักไปที่
ต้องมีคนนำพาน้องดีเจไปในป่าแน่นอน
เพราะว่าสภาพพื้นที่มันยากเกินไป
ที่เด็กวัยสามขวบเก้าเดือนจะเดินเข้าไปได้เอง

แล้วก็อยู่ระหว่างการขยายผลเชื่อมโยงมูลเหตุจูงใจ
กับบุคคลต้องสงสัยว่าเป็นผู้พาน้องดีเจเข้าไปในป่า
แต่ว่าก็ต้องรอพูดคุยกับน้องดีเจนะคะ
เพื่อที่จะได้ให้ข้อมูลที่เพิ่มเติมมากกว่านี้
แต่ต้องรอให้น้องดีเจอาการดีขึ้น

ตำรวจก็ต้องไปพร้อมกับสหวิชาชีพและนักจิตวิทยาด้วย
เพราะว่าน้องดีเจยังเด็กอยู่
วันก่อนเจ้าหน้าที่มูลนิธิกระจกเงา
พร้อมด้วยมูลนิธิกุศลธรรมภูเก็ต

ก็ลงพื้นที่ไปจุดที่พบน้องดีเจอีกครั้งหนึ่ง
เพราะว่าบางจุดเนี่ยอาจจะยังดูไม่ละเอียด
ก็ไปหาหลักฐานข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ
แล้วก็จากกรณีที่บอกว่าพบที่พัก

มีถุงใส่ของกินวางอยู่ตรงนี้ล่ะค่ะ

นำไปสู่การคลี่คลายปริศนาบางอย่าง

น้องดีเจไม่น่าจะเดินเข้าไปได้เอง
น่าจะมีคนพาไปนะคะ